ซึ่งในรอบสุดท้ายจบวันแรกทีมจากประเทศไทยเป็นผู้นำอยู่ครับ
แข่งแบบทีมสี่คนนะครับซึ่งก็มีตัวแทนจากประเทศไทยสามทีม
ประกอบไปด้วย อาร์ อาร์ คิว แอทเทน่า นะครับ อีวอส บูเมา และ อิลูมิเนต
ร่วมกับตัวแทนจากทั่วโลกอีก หก ภูมิภาคทั้งยุโรป เอเชีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน
รวมทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับ
วันแรกแข่ง สี่ รอบปรากฏว่า อาร์ อาร์ คิว เอเทนาคว้าชัยชนะในรอบที่ สาม และ สี่ ทำให้มีคะแนนนำอยู่ที่ พันเก้าร้อยสี่สิบ คะแนนครับ
ผลงานวันนี้สองเกมแรกก็ยังไม่ประทับใจได้แต่ว่าเกมสามเกมสี่ มันคือเราเล่นกันอย่างเต็มที่ทำให้ผลงานมันออกมา ทำให้เราประทับใจมากครับ
คือเป็นเกมยิงทางยุทธวิธีที่ผู้เล่นต้องใช้ไหวพริบในการมีชีวิตรอดเหลือคนสุดท้าย หรือเป็นทีมสุดท้ายนะครับ
ในลักษณะภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน จะค่อยๆบีบบังคับให้ผู้เล่นต้องหนีเอาตัวรอด
การแข่งขันรายการนี้แข่งทั้งหมด สาม วันนะครับ คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไปถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้
ชิงเงินรางวัลรวมทั้งหมด หกแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ ยี่สิบหก ล้านบาทด้วยกันครับ